ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้ขึ้นมายืนบนนี้
คู่กับคุณเป๊กกี้แล้วก็ได้พบกับคุณผู้ชม
มากมายหลายล้านคนที่เฝ้ามองเราอยู่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แน่นอนครับบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คราวที่แล้วนะครับก็ผู้ที่ติดตามก็คงจะทราบกันดีนะครับ
น้องนุ่นเด็กหญิงนะครับตัวน้อยของเรานี่นะฮะก็สู้มาจนถึงเพลงที่สาม
หนูสงสารน้องค่ะ บางทีน้องหนูก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียน
หนูก็ต้องไปยืมครูที่โรงเรียนนะคะเอามาให้น้องไปโรงเรียน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
น้องนุ่นคนเดิมเพิ่มเติมคือสี่หมื่น นี่

แล้วก็ความสามารถของทีมงาน

ก็คือมีคุณครูมีคุณปู่มีคุณแม่มีน้องชายแล้วก็มีเพื่อน
ก็เช่นเดิมวันนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ

ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกับครูเทมไว้

แต่ว่ามีครูอีกท่านหนึ่งมาด้วย

ปกติเด็กมาทำกิจกรรมอย่างนี้กับครอบครัว

แต่ทำไมครูถึงมาหนูอยากรู้
ก็ลูกศิษย์เป็นเด็กมีน้ำใจ
ครูก็ต้องมีน้ำใจตอบใช่ไหมคะ
อย่างเด็กทุกวันนี้เรื่องมารยาทนี่ค่อนข้างหาหายากนะคะ
แต่น้องนุ่นนี่เวลาครูเดินมาในโรงเรียนปุ๊บ
น้องนุ่นก็จะมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
หนูช่วยถือกระเป๋าไหมคะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถือว่าเป็นเด็กที่มุมานะมุ่งมั่นแบบนี้
ครูคนไหนก็รักค่ะบอกเลย

กี้ก็ดีใจที่ในสังคมเรายังมีสิ่งดีแบบนี้อยู่
ยังมีความเอื้ออาทรมีความใส่ใจ

ถึงสังคมยุคใหม่จะไปเร็ว
แต่ก็อยากให้คนไทยมีความจิตใจอ่อนน้อม

อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์พึงมี
แล้วนุ่นมีตรงนี้มันเท่มาก
มันดีมากจริงนะคะ
เอาละครับมาเริ่มกันเลยสำหรับวันนี้

มีมูลค่าหกหมื่นบาทแล้ว

ตอนแรกขึ้นมาหนูก็ยังงงค่ะพอฟังไปเรื่อย
เพลงนี้เคยร้องตอนที่อยู่ปฐมค่ะ

แล้วกี่ปีแล้วที่หนูไม่ได้ร้องเพลงนี้?

ทบทวนบ้างไหมลูก ก็ทบทวนเมื่อ เมื่อไม่นานเนี่ยค่ะ

มันมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะร้องได้แบบชิว
ไม่ค่ะไม่แน่ค่ะ

เพราะว่ามันจะสลับท่อนท่อนแรกกับท่อนสุดท้ายค่ะ

ก็ต้องตัดสินใจให้ดีแต่แนะนำว่าตัวช่วยยังเหลืออยู่นะครับ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย
ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
นุ่น จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ สู้ สู้ สู้ สู้ สู้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ ว่าจะไม่ใช้ซะแล้ว ตกลงที่

ตัวช่วยในเพลงที่สี่ อีซูซูดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ
พาวเวอร์ หนึ่งถึงหก

เราจะให้สิทธิ์เปิดเพลงที่จะเปลี่ยนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรให้นุ่นฟังก่อน
ถ้านุ่นฟังแล้ว โอ้โหหนีเสือปะจราเข้เพลงที่เปิดนี่ยากกว่าเพลงนี้อีก
ก็ไม่ขอใช้สิทธิ์ก็ได้หรือจะใช้ก็ได้แล้วก็เปิดตัวช่วยต่อ
อยากฟังเลยไหมว่าเพลงที่จะเปลี่ยนมันคือเพลงอะไรอยากค่ะนะ
ฟังเลยมาอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยน มาเลยครับ
ว่าเราร้องได้ ในเพลงที่สี่รับหกหมื่นบาท อืม ตอนนี้นู้นในกระเป๋าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหกหมื่นนะอยู่ในเนี้ย อืม เกินครึ่งแสน ทำอะไรกันได้บ้างเนี่ยเงินหกหมื่นสำหรับเราเนี่ยมา ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ อืม สมมติพักเรื่องหนี้ไว้ก่อนตอนนี้ มีละหกหมื่น แล้วก็จะเอาไปบริจาคให้วงดน
ก่อนค่ะมันไม่มีข้าวกินกันแล้ว คือเวลามาทรงมาซ้อมกันอะไรเนี่ยไม่มีไม่มีข้าวกิน ไม่มีค่ะ กะว่าจะบ

จะหยุดไม่สู้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็จะรับเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่สี่วันนี้ก็รับเงิน
ชีวิตจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตหกหมื่นบาทครับ เอาละครับวันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเราน้องนุ่น
จะได้ไม่ถึงสามแสนบาทในเพลงที่แปดอย่างที่ตั้งใจไว้วันนี้ก็รับไปหกหมื่นบาทนะครับก็

เอาไปให้ใช้หนี้นะฮะ ให้กับคุณแม่แล้วก็เห็นจะบอกว่าจะเอาไปบริจาคให้ ให้วงดนตรีด้วย โอ้โหใจบุญจริงๆนะมีเป็น เรียกว่าพอได้เงินมานะคิดถึงคนอื่นด้วยนะ คิดถึงคนอื่นคิดถึง ไม่ใช่ คิดถึงตัว เอง ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ รู้จักเผื่อ แผ่ ที่ดีใจคือตอนที่นุ่นมานุ่นมาด้วยความเศร้า ความเป็นทุกข์ ซึ่งห่วงแม่ห่วงน้องห่วงคุณปู่ แต่ว่าตอนนุ่นจะจากไป จากรายการของเราไปกับ อ่าฮะ นี่ดูเนี่ย
ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเนาะขอให้รักและกลมเกลียว

จะหาไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าความ

ผู้พิการสองคนอีกคนหนึ่งก็เป็นน้องชายของผมโดนรถชนสามครั้งครับครั้งที่สามก็แย่ครับอาการหนักเลย ชนกับรถเทรลเลอร์ตาผมถลนออกมาข้างนอกเลือดข้างในส